การเมืองนะคะก็ส่วนการเมืองเข้มข้นก็ส่วนเข้มข้นไป
แต่ว่ามันก็มีเรื่องที่คนบันเทิงเนี่ย
ออกมาคอลเอาท์เหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ

ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเนี่ยเพราะว่าอยากจะให้มันดีขึ้น
แวะหน่อยก็แล้วกันเออนะคะคุณผู้ชมค่ะนนกุลเนี่ยได้ออกมาพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับการทำงานของสส
แล้วก็สวที่กลางงานประกาศรางวัล

ถึงเวลาที่นักการเมืองทุกคนจะพิสูจน์แล้วว่า

จะสามารถงอกเงยออกมาเป็นรูปธรรมได้

กลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็วตามภาพเลยคุณผู้ชมค่ะ

ล่าสุดค่ะหนุ่มนนกุลนะคะก็ได้ออกมาเปิดใจ
ถึงประเด็นที่กำลังเป็นกระแสว่า
ทุกคนมีสิทธิ์แล้วก็เสรีที่จะพูดนะ
แต่ก็ต้องยอมรับผลที่ตามมาเหมือนกันค่ะ

เพราะว่าอยู่ในสังคมนี้ต้องมีคนที่เห็นต่างอยู่แล้วนะ
ซึ่งคนตนค่ะในฐานะที่เป็นคนบันเทิงเนี่ย
ก็อยากให้เห็นวงการบันเทิงเนี่ยนะ

รวมถึงถ้ามีส่วนที่ทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น

ผมรู้สึกว่าทุกคนมีสิทธิเสรีในการที่จะพูดเนาะ

เราเลือกที่จะพูดเรื่องอะไรเนี่ยก็ตาม

เราต้องคิดเสมอว่ามันมี consequence ที่ตามมาเสมอ
เพราะฉะนั้นถ้าคิดจะทำอะไรแล้วก็ต้องคิดรอบครอบให้ดีด้วย
ถ้าหลายอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
แล้วผมสามารถมีส่วนหนึ่งในการช่วยทำให้วงการนี้มันดีขึ้นได้

ไม่ว่าจะเป็นโครงการต่างอะไรก็แล้วแต่